แล้วก็มีคราบดำอยู่บริเวณนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ
ทางด้านผู้ว่ารายการจังหวัดระยองค่ะ
ท่านนายชานะนะคะเอี่ยมแสงก็มีการออกประกาศแล้วนะคะ
ว่าให้พื้นที่ชายหาดของแม่รำพึงเนี่ยให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะห้ามลงเล่นน้ำในหาดแม่รำพึงอย่างเด็ดขาด
คราบน้ำมันดิบที่ลั่วไหลบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเล
ตอนนี้ลอยไปถึงที่บริเวณหาดแล้วนะคะมีการประกาศปิดหาด
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยสกัดปิดเส้นทางเพื่อป้องกันอันตรายค่ะ ขอความร่วมมือร้านค้าทุกแห่งริมหาดแม่รำพึงเนี่ยปิดร้านทั้งหมดค่ะ จนกว่าสถานการณ์นั้นจะเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะ
คุณอัธพลเจริญชันสาก็บอกว่ามีการประชุมนะ
วางแผนการจัดการคาบน้ำมันบริเวณหาดแม่รำพึง
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ชุดป้องกันสารเคมีค่ะลงไปดูดคราบน้ำมันออกจากหาด
เพื่อที่จะเร่งแก้ปัญหาให้กับประชาชนก่อนค่ะ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทีมข่าวของเราเอง
ก็ลงไปสำรวจพื้นที่นะคะที่บริเวณหาดแม่รำพึงค่ะ

มาเกาะเนี่ยคือมันอยู่บริเวณตรงหาดตรงข้ามกับเบวิลรีสอร์ทค่ะ
เป็นระยะทางเนี่ยสักห้าร้อยเมตรได้
แล้วเจอสภาพแบบนี้เขาไม่กลัวเหรอ?

แน่นอนว่านะคะก็จะไม่มีนักท่องเที่ยว
ที่จะกล้าไปเล่นน้ำบริเวณนั้น
แล้วก็นี่แหละค่ะเมื่อทีมข่าวเราลงไป
ก็จะเห็นว่าระยะทางมาสักประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วมันดูแล้วเนี่ยแนวโน้มมันน่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อย
กลิ่นของน้ำมันอีกต่างหากที่เป็นปัญหา
มันฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งหาดเลย
ส่วนน้ำทะเลก็กลายเป็นสีดำอย่างที่เห็น
แล้วก็มีคราบนะคะจับตัวคล้ายวุ้นลอยกับคลื่น

ที่นี่พอเห็นแบบนี้เนี่ยเราต้องไปคุยกับผู้ประกอบกลาง
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นคราบน้ำมันเยอะขนาดนี้

จองที่พักเอาไว้พอเห็นข่าวนี้เขายกเลิกการจองทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่รีสอร์ทที่ได้รับผลกระทบคุณนัทนัน มันกระทบทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
อย่างพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่แถวนั้นก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
นี่เราไปคุยกับแม่ค้าที่เขาขายส้มตำอยู่ริมหาดบอกว่าเนี่ย
พอเจอสภาพแบบนี้คงขายไม่ได้ละของขนของกลับดีกว่า
เพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันมีแต่น้ำมันแบบนี้แล้วกลิ่นน้ำมันเนี่ยมันเหม็นค่ะ
รวมถึงเจ้าของร้านอาหารที่อยู่หน้าหาดแม่รำพึงเนี่ยนะคะ
คุณวันนาจันพิทักษ์คุณเชื่อไหมตอนนักข่าวไปคุยเนี่ย
ร้องไห้เลยนะบอกว่าเนี่ยทำไมมันมาซ้ำเติมการทำมาหากินแบบนี้
กระทบไปหมดเลยไม่ใช่แค่ร้านอาหารที่กระทบนะ
ไล่มาเลยค่ะชาวประมงเอ่ยแม่ค้าเอ่ยผู้ประกอบการเอ่ย
นักท่องเที่ยวด้วยเป็นไปได้ไหมอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาแก้ไขเร็วเลยนะคะ
มันจะศูนย์ไปเลย ปกติชายหาดเราจะเกลียดเคยพวกนี้ทำกะปิได้
นี่สิบปีแล้วเรายังไม่ได้เคยติดเคยเลย
นี่มาอีกแล้ว ไม่มีเคยที่ทำกะปิอะจ้ะ ไม่มีอะไรไม่มีเคยเหรอ

ช่วยหน่อยจ้าดูน้ำมันนี่คะคุณดำปิดปีเลย
ใครจะรับผิดชอบเราเราจะตายแล้ว
ตุจีนเราจะขายของขายไม่ได้เลยอย่างแบบนี้
เนี่ยค่ะทางด้านเลขาธิการหอการค้านะคุณบุญยืนค่ะ
ลาหาวิทยารัฐค่ะก็มีการออกมาบอกถึงเรื่องนี้นะ

หอการค้าทางจังหวัดเขาก็กังวลแหละ
ถ้าไม่รีบแก้ไขเนี่ยแน่นอนว่ามันจะกระทบกับการท่องเที่ยว
แล้วก็ยังมีข้อมูลจากกลุ่มประมงชายฝั่งมาด้วยนะคะว่า
ประมงเรือเล็กเนี่ยพ่อค้าคนกลางเขาบอกว่า
เคยรับซื้อปลาจากชาวบ้านเนี่ยจะไม่รับซื้อแล้วนะ
เพราะว่ากังวลเรื่องผลกระทบเกี่ยวกับปลา
มันอาจจะมีผลต่อสุขภาพได้ค่ะ ปลาทะเล บูทะเลเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งที่ เรือเล็กเนี่ยเขา
ไปจับจะอยู่จากฝั่งเนี่ยประมาณสามถึง

วิธีป้องกันตนเองจากผลกระทบกรณีน้ำมันรั่วค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณไปสัมผัสคือถ้ามันมีการเกิดการสัมผัส
บริเวณผิวหนังของคุณเนี่ยหรือว่าตา
คุณต้องรีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ
แล้วก็ให้สังเกตอาการตนเอง
ถ้ามีอาการผิดปกติรีบไปปรึกษาแพทย์โดยด่วน
แล้วก็ไม่ควรรับประทานอาหาร
หรือน้ำดื่มที่มันปนเปื้อนมากับคราบน้ำมันด้วยนะคะ ใช่
อีกข้อนึงอย่าเอาปลาทะเลหรือว่าสัตว์ทะเล
ที่มันตายแล้วถูกคลื่นซัดขึ้นหาดมารับประทานด้วย
นี่ก็เป็นวิธีการป้องกันสุขภาพจากน้ำมันรั่วไหลในทะเลค่ะ
ใช่ค่ะนี่ตั้งแต่น้ำมันรั่วมานะคะ

แล้วก็ตามเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะ